แต่ว่าบางพื้นที่งดจัด จัดไม่ได้จากโควิด สิบเก้า อย่างเชียงใหม่เขาก็เพื่อความปลอดภัยงดจัดไปก่อนแต่ว่านายกเทศมนตรีที่ไม่เหี่ยวเขาก็เลยอะมาเจ้าหน้าที่มาใส่มาสคอตกันไปแจกของไปแจกของเล่นให้กับเด็กๆตามบ้าน ฮะ
สร้างสีสันสร้างรอยยิ้มกันไปถึงแม้จะงดจัดก็ตามนะฮะเอาพาไปดูบรรยากาศกันก่อนครับ
นี่เต้นท่าอะไรเนี่ยปูหนีบใช่ไหมเนี่ย
อ่าข้างหลังเนี่ยใส่ชุดสมาร์ทคอต
เป็นเสือเป็นหมีเป็นอะไรกันไปเต้นเต้นกันไปร้องเพลงให้น้องเต้นกันไป
ก็อะเท่าที่จะทำได้สร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กนะครับนะฮะ
จากเทศบาลแม่เหี่ยครับเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะทอดทิ้งเด็กไม่อยากจะให้เด็กผิดหวังถึง
มันจะมีโควิดก็ตามแต่ว่าเด็กเขาก็ต้องมีชีวิตมีความสุขกันไปก็เลยทำยังไงกันดี
มาแต่งมาสคอตกันดีกว่า ให้มันน่ารักเป็นสีสันเดินไปตามบ้านไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆท่ามกลางมาตรการป้องกัน
ทุกคนที่ไปเขาก็ใส่หน้ากากอนามัยกันนะฮะอย่างน้อยเด็กเขาก็มีความสุขมีคนไปเคาะประตูถึงบ้านไปแจกของขวัญกันแบบนี้นะฮะนะส่วนมากเองก็เขาบอกว่าเด็กเขาไม่ได้อยากได้อะไรหรอกส่วนใหญ่เด็กๆพูดเลยอยากให้โควิดไปสักที หนูจะได้ไปเจอเพื่อนหนูจะได้ไปโรงเรียนบ้าง นะฮะเพราะว่าเนี่ยชีวิตเด็กในยุคนี้คือแบบต้ออืมถูกต้อง ฮะ ค่ะ งใส่หน้ากากและเรียนกับคอมพิวเตอร์กับออนไลน์อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มีสังคมความเป็นเด็กเท่าไหร่นะครับนะเจ้าของไอเดียคือนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแม่เหียดคุณธนวัฒน์อืม